สวัสดีครับเจ็ดนาฬิกาห้าสิบนาทีครับถึงเวลาตรวจสอบสภาพอากาศ
ก่อนออกจากบ้านในเช้าวันนี้ในรู้ก่อนร้อนหนาว
กับผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันครับในวันนี้เป็นวันคริสต์มัส
หลายคนวางแผนเดินทางไปเฉลิมฉลองเทศกาลคริสต์มัส
ตามจุดต่างๆทั่วประเทศไทยแน่นอนครับสิ่งหนึ่งที่ขาดไม่ได้สำหรับวันคริ
สต์มาสก็คือต้นคริสต์มาสนั่นเองนะครับที่เห็นมีการประดับด้วยแสงไฟต่างๆนะครับของขวัญสิ่งสวยๆงามๆเต็มไปหมดคุณผู้ชมทราบไหมครับว่ามีที่มาที่ไปอย่างไรวันนี้ก่อนที่เราจะไปตรวจสอบสภาพอากาศกันเดี๋ยวเราจะไปไขคำตอบเรื่องนี้กันนะครับ
คุณผู้ชมครับสำหรับความเป็นไปเป็นมาของต้นคริสต์มัสเนี่ยนะครับ
มาจากเมื่อศตวรรษที่สิบเอ็ดครับ
ในสมัยนั้นเนี่ยนะครับมีการแสดงอย่างหนึ่งนะครับ
ซึ่งเป็นการแสดงเรื่องราวของอัดดำแล้วก็เอวานะครับ
ได้หยิบผลไม้มากินและทำบาปไม่เชื่อฟังในพระเจ้า
จึงเป็นที่มาของละครชาวคริสต์ในศตวรรษที่ สิบเอ็ด นั่นเองนะครับ
ซึ่งเป็นละครเกี่ยวกับความหมายของคริสต์มัส
การแสดงเนี่ยนะครับก็มีการนำเอาต้นสนมาประกอบฉากนะครับ
ฉากที่แสดงถึงบาปกำเนิดของอดัมและเอวา
และได้เลือกใช้ต้นสนก็เพราะว่าต้นสนหาได้ง่ายในสมัยนั้น
ต่อมาครับถึงศตวรรษที่ สิบห้า พระสังฆราชได้สั่งห้ามไม่ให้มีการแสดงชุดนี้อีกนะครับ
รู้สึกเสียดายครับจึงจัดขึ้นภายในบ้านของตนเอง
โดยเอาต้นไม้ซึ่งเป็นจุดเด่นของฉากมาไว้ในบ้านนะครับ

แล้วก็แผ่นขนมปังเพื่อระลึกถึงศีลมหาสนิท
แล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงไปอย่างต่อเนื่องนะครับจนถึงปัจจุบัน
กลายเป็นขนมแล้วก็ของขวัญที่เห็นกันอยู่นั่นเองนะครับ
ไฟกระพริบต่างนั้นคาดว่าน่าจะมาจากประเพณี
ของชาวเยอรมันนะครับที่แต่เดิมมีการจุดเทียนหลายเล่ม
เป็นรูปพีรมิตตลอดคืนวันคริสต์มัส
โดยจะมีดาวดาวิทหรือว่าดาวที่มีลักษณะเป็นหกแฉก

จากนั้นในศตวรรษที่ สิบหก ครับจึงได้มีการนำเอาประเพณีการตกแต่งต้นคริสต์

ที่เราเห็นณปัจจุบันนี้นั่นเองนะครับ
และหนึ่งของขวัญวันคริสต์มัสที่มาเยือนเมืองไทยของเราในวันนี้
ก็คือมวลอากาศเย็นจากประเทศจีนนะครับ
ขณะที่ฝนในบริเวณพื้นที่ภาคใต้นั้นก็ลดลง
เกิดอะไรขึ้นกับสภาพอากาศทั่วฟ้าเมืองไทยของเรา
คุณผู้ชมครับวันนี้จากการตรวจสอบเพราะว่าปัจจัยสำคัญอย่างมวลอากาศเย็นจากประเทศจีน
เริ่มมีการแผลลงมาปกกลุ่มบริเวณทางตอนบนของประเทศไทยแล้วนะครับ
ล่าสุดจากการตรวจสอบณขณะนี้เพราะว่าตอนนี้ได้แผลลงมาปกกลุ่มบริเวณทะเลจีนใต้แล้ว
ช่วงค่ำคืนนี้คาดการณ์ว่าจะแผลลงมาเยือนในบริเวณพื้นที่ทางตอนบนของประเทศไทย
โดยจุดแรกที่จะได้สัมผัสกับอากาศเย็นนั่นก็คือในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานนะครับ
เป็นจุดแรกที่มวลอากาศเย็นจะแผ่ลงมาปกกลุ่มบริเวณดังกล่าว
ช่วงแรกของการแผลลงมาก็อาจจะทำให้เกิดฝนฟ้าขนองได้ในบางพื้นที่
โดยเหตุผลที่มวลอากาศเย็นนั้นแผลลงมาในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานเป็นจุดแรก
เพราะว่าบริเวณดังกล่าวมีลักษณะเป็นพื้นที่ราบสูงสักส่วนใหญ่
มีภูเขาน้อยกว่าในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือนะครับ
แผลลงมาในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานแล้วก็จะแผ่ปกกลุ่มบริเวณทางตอนบนต่อไป
ทำให้บริเวณพื้นที่ภาคอีสานั้นอุณหภูมิจะลดลงอีกประมาณ สองถึงสี่ องศาเซลเซียต
ส่วนในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือนั้นอุณหภูมิจะลดลงอีกประมาณ สองถึงสาม องศาเซลเซียตนะครับ
เดี๋ยวเรามาดูการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงสุดสัปดาห์นี้นะครับ
ว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงมากน้อยแค่ไหนจากระบบพยากรณากาศของเรานะครับ
นี่คืออุณหภูมิเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาต่ำสุดอยู่ที่ สิบเจ็ด องศาเซลเซียตในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ
พื้นที่สีน้ำเงินคือบริเวณที่มีอากาศหนาวนั้นตอนนี้ถอยร่นไปอยู่บริเวณเหนือประเทศไทยนะครับ
ยังคงมีแต่พื้นที่สีเขียวคือบริเวณอากาศเย็นปกกลุ่มบริเวณทางตอนบนของประเทศไทย
แล้วก็ตามขอบฝั่งตะวันตกของประเทศไทยแล้วก็ในบริเวณจังหวัดเลยจังหวัดเพชรบูรณ์
วันพรุ่งนี้ครับพบว่าอุณหภูมินั้นจะเริ่มเย็นลงแล้วนะครับโดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ภาคอีสาน
พบว่าพื้นที่สีน้ำเงินเริ่มมีการแผลลงมาปกคลุมบริเวณพื้นที่ภาคอีสานตอนบนครับ
ทำให้พรุ่งนี้มีลุ้นว่าอาจจะลดต่ำไปอยู่ที่ สิบห้า องศาเซลเซียต
ส่วนเช้าวันอาทิตย์นั้นคาดการณ์ว่าจะเป็นคิวต่อไปในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือนะครับ
พื้นที่สีฟ้ามาปกกลุ่มในบริเวณทางตอนบนของภาคเหนือ
ต่ำสุดในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือวันอาทิตย์จะอยู่ที่ประมาณ สิบห้า องศาเซลเซียต

แต่อย่างที่บอกเลยครับว่าการแผลลงมานั้นก็อาจจะทำให้เกิดฝนตกได้ในหลายพื้นที่

นี่คือภาพถ่ายดาวเทียมที่แสดงกลุ่มก้อนเมฆที่เกาะตัวณขณะนี้
สังเกตว่าตอนบนเริ่มมีการก่อตัวของกลุ่มก้อนเมฆเกิดขึ้นแล้ว
ส่วนใหญ่กลุ่มเมฆจะปกกลุ่มในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ
ส่วนสถานการณ์ฝนในบริเวณพื้นที่ภาคใต้หย่อมความกดอากาศต่ำ

กลุ่มเมฆที่ปกกลุ่มบริเวณดังกล่าวก็เบาบางลงนะครับ
เดี๋ยวเรามาดูการคำนวณปริมาณน้ำฝนที่จะเทลงมา
พบว่าในระยะสี่สิบแปดชั่วโมงต่อจากนี้ครับ
ว่ามีหลายพื้นที่ที่จะมีฝนเทลงมานะครับ

ส่วนใหญ่จะอยู่ตามขอบนะครับ
อาจจะตกเยอะหน่อยแถวบริเวณจังหวัดเชียงรายจังหวัดพยาวจังหวัดน่าน
ส่วนสถานการณ์ฝนในบริเวณพื้นที่ภาคใต้นั้น
วันนี้ครับพบว่ายังคงน้อยครับ
แต่ว่าวันเสาร์พบว่าอาจจะมีฝนตกบ้างในบางพื้นที่
โดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ตอนล่าง
ตั้งแต่บริเวณจังหวัดสงขลาปัตตานียะลานราธิวาส

นี่คือฝนในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ
จะสังเกตว่ามีการเคลื่อนตัวมาทางทิศตะวันออกครับ
จะค่อยมาปกกลุ่มในบริเวณทางตอนบนของภาคเหนือ

ตกตั้งแต่ช่วงสายวันนี้ไปเรื่อยเลยนะครับ
แล้วก็จะค่อยซาลงในช่วงเที่ยงของวันนี้นะครับ

อาจจะเจอกันหน่อยในบริเวณพื้นที่ทางตอนบน
แต่ก็ไม่มากพอที่อาจจะทำให้เกิดภัยพิบัตรอื่นตามมา

จะทำให้บริเวณทางตอนบนของประเทศไทยนั้น
มีอากาศเย็นลงกว่าเดิมนะครับ
ขณะที่สถานการณ์ฝนในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ครับ

ฝนใต้อาจจะไม่ค่อยเยอะมากนะครับ

ตั้งแต่พรุ่งนี้เช้าจะพบว่า
เป็นกลุ่มฝนที่พัดมาจากทางทิศตะวันออกนะครับ
ปกกลุ่มในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ตอนล่าง
นี่คือภาพรวมการเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ฝนทั่วไทยนะครับ

ปิดท้ายที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับ

ท้องฟ้าจะเริ่มเปิดแดดจะแรงในช่วงบ่ายนะครับ
ยังไงก็ป้องกันอันตรายจากแสงแดดกันด้วยครับ

ขอให้มีความสุขในวันคริสต์มัสนะครับ
จากนี้คุณผู้ชมสามารถที่จะติดตามสภาพอากาศเพิ่มเติมได้
ต่อจากนี้เป็นต้นภัยผ่านแอปพลิเคชันมายไทยรัฐ
ผมคุปตันนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ